ที่อยู่ในใจของนักสอยคิวตลอดการแล้วครับ
มาถึงประเทศไทยเรียบร้อยก็มีคุณวินิตเลิศรัตนาชัยนะครับ
หรือว่าหกแดงชิงแชมป์โลกนะครับเป็นตัวแทนไปรอรับ
ก็แน่นอนครับเดี๋ยวรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เพื่อร่วมชาติชาวอังกฤษในช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนี้เลยนะครับ
ในช่วงบ่ายโมงครึ่งแล้วก็บิ๊กแมทส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เจอกับตองสิทชอยในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ